ค่ะพาไปดูความรักกันบ้างดีกว่านะฮะ

คู่สามีภรรยานาย่งเชิญยิ้ม

ก่อนหน้านี้มีข่าวชวนอกตกอกตกใจเหมือนกัน

เพื่อผ่าตัดหัวเข่าแบบด่วนเลย

ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐได้เจอนาย่งค่ะ
นายกฝากบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐนะว่า

ตอนนี้น้าสมแข็งแรงขึ้นแล้ว
ส่วนหนึ่ง ก็เพราะ นายโยกนี่ แหละ เออนะคะโอ้นี่นานมากเลย นะ เออ ก็คือเขาคอยดูแลกันเป็นอย่างดีแหละนายโยกบอกว่าตอนนี้น้าสมบ่นเก่งเหมือนเดิมจำได้ไหมที่เรา ไป สกูเบอรี่ เออใช่ ใช่ สมตอนนั้นน่ะอืมค่ะ ค่ะค่ะ
ผ่าตัดเข่ามาก็บ่นเก่งเหมือนเดิม ส่วนนายโยงเองก็กลับมารับงานแสดงอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็มีละครสองเรื่องนะ
หนึ่งในนั้นก็คือละครไมม่วนป่วนรักค่ะที่ขนทีมตลกซุปตามาร่วมจอกันเพียบเลย
นโย่งเนี่ยรับประกันเลยว่างานนี้มีแต่ความฮาแน่นอนที่สำคัญคุณผู้ชมพี่แจ๊กกะรีนของเรารับประกันเองเลยนะ

นาโย่งตั้งนานหล่อขึ้นตั้งเยอะเลย หรอก็ก็
ที่ไม่เจอตั้งนานเนี่ยก็ไปนั่งซุ่มรออยู่
มีพี่ต๋องมีพี่ยาวเออนักกล้วยเงี้ยอันนั้นน่ะสม เออ
แล้วเรียบร้อยแล้วเอาหัวเข่าจริงทิ้งไป

เดี๋ยวทางการแพทย์ก้าวหน้างงแล้วนะ

ไปบ้านน้ามานะทอดไข่เจียวใส่แหนมให้กิน
จริง ไปตั้งใจได้กินไข่เจียว
แล้วล่าสุดโรงงานตอนนี้ปิดไปเลย
ตั้งแต่ที่เราไปเนี่ยสองคนเนี่ย